การแย่งวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยคุณผู้ชมที่สหรัฐเขาบริจาคมา

ถ้าเราสั่งเร็วตั้งแต่แรกแล้วเอาไฟเซอร์มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ

ทีนี้หลายคนกล่นด่ามากเลยนะคะว่า

แล้วทำไมต้องมีสูตรผสมค็อกเทลมั่วไปหมดเลยนะคะ
อีกคนนึงที่ออกมาด่าด้านหลังดิฉัน

พูดมากเจ็บคอเพราะอาจารย์เจ็บคอแทนแล้ว
อาจารย์ด่าเป็นชุดเลยลองฟังค่ะ
ไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์เนี่ย
โอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน้า

ผู้ส่งส่งคนป่วย

และอื่นๆที่มากมายที่ช่วยด่านหน้าของจริง

ไม่ได้ไม่ถึง โคตรงงเลย

ไอ้มึงไม่รู้จักสำนึกเลยเลยไอ้คนรับฉีดไอ้คนที่
เอาไปให้ ไอ้คนที่เอา รับมาฉีดโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็น

ยังไงให้กูตายกูก็ไม่ฉีด

คนไทยเราต้องมีสำนึกแบบนี้

ต่อส่วนรวมของประเทศ ไอ้ พอได้แล้วไอ้คดโกง
จนบ้านเมืองกูจะไม่เหลือแล้ว
ถามอาจารย์ว่าน้ำร้อนจิบซะหน่อยไหม
ผมถือไว้แล้วเนี่ย ถ้าจิบยังไม่หยุดนะ
คอท่านแห้งเลย คือ อาจารย์พูด ได้ได้ลึกมากท่านมองไปถึงคนเก็บขยะติดเชื้อน่ะ นี่แหละด่านหน้า อาจารย์เสียงแหบเลย ใช่
อันนี้ของจริงใช่ไหมคะเนี่ยอาจารย์พูดแบบคือต้องใช้คำว่าด่านะไม่ใช่ใช้คำว่าพูดนะ
อาจารย์ด่ายาวค่ะคุณผู้ชมแล้วถึงขั้นว่าเห็นไหมเจ็บคอเสียงแหบพี่มียาอมมาให้อาจารย์หน่อย
แล้วด่าไปรับไปจังหวะนี้คืออาจารย์ต้องเล่นใหญ่อาจารย์เฉลิมชัยของจริงต้องเล่นใหญ่นะคะนี่
มือไม้ต้องออกออกรถออกชาติอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติค่ะ
อาจารย์บอกว่าจะไม่พูดแล้วอาจารย์ค่ะเอออาจารย์พูดแล้วอาจารย์พูดเยอะด้วยค่ะนะ
ไปแย่งคนที่ด่านหน้าจริงเนี่ยแย่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์ตัวนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือวัคซีนที่แจกมาเนี่ยสหรัฐเขาบริจาคมาเนี่ย
ล้านห้าแสนโดสเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรไปให้ใครที่ไม่ใช่ด่านหน้า
อาจารย์บอกอิ๊บอายนะคะไม่รู้จักสำนึกเลยนะคะ
ประโยคเด็ดวลีเด็ดอาจารย์บอก
คนที่เอาไปให้คนที่ไม่ใช่ด่านหน้าฉีดเนี่ย
ก็เอี้ยนะคะคนที่รับฉีดไปโดยที่ตัวเองก็รู้ว่าตัวเองไม่ใช่ด่านหน้า
ก็เอี้ยคุณผู้ชมคลิปนี้จริงยาวหลายคนเนี่ยได้เห็นแล้วออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
วิพากษ์วิจารณ์เป็นเสียงเดียวกันเลยบอกอาจารย์ขอบคุณมากที่ออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนนะคะ
ต้นโพสต์เนี่ยมาจากคุณนรินทรธามาศนะคะเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วคนแชร์กันเยอะมาก
จะรู้สึกกันบ้างไหมที่อาจารย์พูดขนาดนี้แล้ว
ครับโอ้โห เดือดเลยฮะ อ่าเห็นไหม